รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม

โปรดติดตามต่อไป

ก็เดินออกมาปุ๊บ

ที่มันอยู่ตรงเสา

ขาสารแตกไปปุ๊บก็จะเหล็กเส้นพวกนี้ก็จะล้มอยู่

ตอนนั้นผมมีอาชีพ

ผมก็เลยเฮ้ยสารนี้มันมีจำนวนเยอะมาก

คิดแล้วว่าเหล็กมันมีเยอะอย่างนี้

โหเข้าทาง

เหล็กเส้นเนี่ยนะฮะที่เป็นเหล็กแกนกลาง
พอสารภูมิมันพังแตกไปเนี่ย

สบายเลย โลเท่าไหร่
ตอนนั้นโลละสิบสี่บาท

คุณก็ทุบเลย ทุบวันนั้นเลยไหม ครับ
ทุบก็คือว่า ผมก็ไปถามราคาร้านของเก่าก่อน

มันจะคุ้มไหมว่าเราจะทุบเหนื่อยเนี่ย

เขาบอกมาว่าโลละ คุ้ม สิบสี่

ก็อีกวันหนึ่งอะครับ

เหล็กที่มีมากที่สุดคือตัวฐานรองตรงนี้แหละ
แต่ในส่วนตัวเสาคือไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเยอะ

ทำให้มันเกิดเรื่องราวหลอนขึ้นมาเนี่ยครับ

เขียนว่าสาบแช่งเลย

มีทั้งแบบเศษตะปู

แล้วก็มีที่แน่คือมีโกรธเนี่ย

คืออยู่ใน เสาเนี่ยนะฮะอยู่ ในศาลเนี่ยเหรอ?

ซึ่งเขาทำอาชีพ

มาทำอะไรเพราะเขาเห็นมีทั้งค้อน
มีทั้งกระสอบอะไรอย่างนี้

ผมจะมาทุบสารครับ

หมายถึงว่าทุบสารพระภูมิ เออ
เขาก็บอกเฮ้ยไอ้น้อง

ทุบตรงนี้ไม่ได้นะเขาบอกว่า คือแบบเจ้าที่แรงนะเฮี้ยนนะเขาเลยบอกผมว่า เฮ้ย เอางี้นะ ทีแรก
ผมนึกว่าเขาพูดเล่นเขาบอกเฮ้ยเอางี้นะ กูให้มึงพันหนึ่งเลย แล้วมึงไม่ต้องทุบ ผมก็เอะทำไม
ผมก็เลยถาม ทำไมอะพี่เขาบอก กูไม่อยากให้มึงเขาเรียกว่าไงไม่
เจอแบบเรื่องราว ไม่ดีอะ ไม่ดีเหมือนกับเขารู้มาก่อนแล้ว ใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ที่ขายผลไม้เขาเอ่ยปากมาคำหนึ่งบอกว่า

แต่สองสารเนี้ยอย่าทุบ

ชาวบ้านแถวนั้นเขาจะรักและศรัทธาศาลเจ้าแม่คงสาคร อืม
และสารตายายซึ่งอยู่ติดติดกันเนี่ย ครับ เออ

สองสารนี้มึงอย่าทุบนะถ้าทุบมึงแจ้งตำรวจจับเลยนะ

ผมก็เลยตอบไปเลยบอกพี่ถ้าผมจะทุบนะ

เสาพวกเพราะไอ้สารสองสารเนี่ยเหล็กก็เยอะแยะ
ผมพูดอย่างเงี้ย เขาก็เลยเชื่อผม

นั้นเขาบอกเขาจะให้เงินคุณพันหนึ่งผมไม่ต้องทุบคุณตอบเข้าไปว่า

เงินพันหนึ่งพี่ให้ผมมาผมก็เอาไปใช้จ่ายเอาไปเลี้ยงครอบครัวเหมือนเดิม
คนห้ามก็แล้วคนเตือนก็แล้วคนเอาเงินมาให้คุณก็แล้ว
ว่าอย่าไปทุบนะเดี๋ยวมันจะเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้

เริ่มทุบปุ๊บคุณบอกว่าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
คือก่อนจะเริ่มทุบเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า สารตัวเนี้ย มันคือของคนที่เขามาทิ้งแล้วมันไม่มีค่าแล้ว อืม
คือเราไปทุบเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ไปทุจริตใคร
ก่อนที่จะทุบเนี่ย ผมรู้สึกควบคุมตัวเองไม่ได้คือเหมือนแบบ ใจตอนแรกไปอะแค่ว่าจะไปดูเฉย
เหมือนมันมีอะไรโดนใจเฮ้ย มึงต้องกลับมาทุบนะต้องกลับมาทุบ
พี่เชื่อไหมไอ้ร้อยกว่าศาลที่ผมทุบเนี่ย ตั้งแต่เช้ายันยันเย็นเนี่ย ทุบไม่มีเหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียว เออ
แล้ววันนั้นผมลืมซื้อน้ำไปด้วย
ร้อยกว่าสารทุบไม่มีเหนื่อย
ทุบกลางแดดเลยครับมันไม่สะทกสะท้านเลยเหมือนว่าเฮ้ย มันมี มันจะ มีอีกไหม มีอีก ก็ทุบหมดอีกอะเหมือน โดนสะกดเหมือนโดนสะกดเออ อยากจะทุบอีก

สุดท้ายพอทุบเสร็จปุ๊บ ผมก็กลับบ้านไปก็ก็ไปขายไปขายเศษเหล็กเนี่ยก่อน
ได้เงินมาเท่าไหร่ขายเหล็กอะ
ก็ได้ประมาณสี่เอ่อสามร้อยกว่าบาท

๒๓๐๐น้ำ

ใช่ผมก็เออมีความสุขแล้วทุบสารทุบอะไรเสร็จแล้ว
ก็หมายถึงว่าเราได้เงินเลี้ยงใช้จ่ายในครอบครัวแล้ว

ก็เย็นวันนั้นเลยคืนนั้นเลยผมก็นอนปกติ ประมาณสัก เที่ยงคืน

เห็น ผู้หญิงคนนึงคือลักษณะเขาเนี่ย มัน จะเป็นผู้หญิง
แต่เขาไม่ให้ผมเห็นหน้าคือว่าส่วนอื่นเนี่ยผมเห็นชัดเจน
แต่หน้าเนี่ยมันมันเบลอมันผมไม่สามารถมองเห็นได้ว่า
แค่รูปร่างว่าผอมซีด
ผอมซีดขาวใส่ชุดอะไร

ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเสื้อแล้วกระโปรง
ยาวมาถึงประมาณเนี้ย เป็น อืม

เทาอืมครับผมแล้วไงต่อ

ซึ่งอันนี้มันเป็นถนนเขาพูดแบบนี้ครับ

พอผมนอนต่อเท่านั้นแหละ
ทีนี้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงคนเดินบนไดบ้าน
ทุกก้าวแล้วยิ่งใกล้ถึงห้องผมเนี่ยยิ่งดัง
คือเหมือนคนโมโหจะจัดอะประตูบ้านเนี่ย
เขาจะยกพื้นสูงประมาณหนึ่งศอก

ร่างทรงคนเดิมที่อยู่ข้างบ้านกัน อืม

เขาจะมาเอาชีวิตมึงจริงนะเนี่ย